คุณผู้ชมครับแม้ว่าเกือบ สี่สิบ ปีก่อน
ในพื้นที่อำเภอนาคูจังหวัดกาลสิน

เนื่องจากมีภัยคอมมิวนิสต์
แล้วก็มีการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
แต่ว่าด้วยรอยพระบาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ยังพื้นที่ดังกล่าวทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุข
และสร้างความสุขสงบความเจริญให้กับในพื้นที่ดังกล่าว
รวมถึงประชาชนในพื้นที่แห่งนั้นด้วยนะครับ
ติดตามจากรายงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตามรอยพระบาทจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
จัดงานตอนกลางคืนไม่ได้เลย
เพราะว่าจะต้องมีการฆ่ากันเกิดขึ้นทุก

ทำไมพระองค์กล้ามาทำไมพระองค์กล้าเสด็จมาในที่ที่ที่มัน อันตรายมาก
พอในหลวงท่านเสด็จมาตรงนี้พัฒนาถนนหนทางปรากฏว่า สหายหรือคอมมิวนิสต์สมัยก่อน

พื้นที่สีแดงของสนามบินเสรีไทย
สะท้อนความรู้สึกของชาวอำเภอนาคูจังหวัดกาลสินได้เป็นอย่างดี
ในอดีตที่นี่เคยเกิดความรุนแรงจากการสู้รบ
เทือกเขาที่โอบล้อมหมู่บ้าน
เคยเป็นที่แฝงตัวของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์

จนเจ้าหน้าที่ต้องขีดเส้นใต้ให้บ้านนาคูคือพื้นที่อันตราย
แต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ย่างพระบาทประทับรอยลงบนดินแดนแห่งนี้เป็นครั้งแรก
เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราชดรบ้านนาคู
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปีพศ สองพัน
บริเวณสนามบินเสรีไทย
ซึ่งตั้งเป็นฐานปฏิบัติการบ้านนาคูกองร้อยทหารราบที่ สามศูนย์
และได้พระราชทานกำลังใจแก่ทหารและชาวบ้าน
ที่ต้องอดทนอยู่ท่ามกลางอันตรายรอบด้าน
ประกายความหวังทำให้พวกเขามีกำลังใจ
ไม่ยอมละทิ้งฐานไปไหน
เด็กก็คือดีใจที่จะได้รับแจกของเล่น

พอโตขึ้นมาแล้วเริ่มคิดได้
เมื่อมีสิ่งที่ที่มันเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้านเราในอำเภอเรา
ก็หมายถึงว่าเหมือนเหมือนพระองค์ท่านเสด็จมาแล้ว
พวกท่านมาพร้อมกับ กับความสงบ
จากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะไม่มีความปลอดภัยในชีวิต
หลังทรงเยี่ยมราษฎรบริเวณสนามบินอยู่นาน

เสด็จพระราชดำเนินต่อไปที่โรงเรียนบ้านนาคูพัฒนา
กรปกลางอุปถัมภ์ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก
ขณะนั้นเป็นเวลาหลังเลิกเรียน
จึงเหลือนักเรียนบางส่วนที่ยังไม่กลับบ้าน
ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด

บังเอิญในหลวงก็เสด็จจริงๆ

เราก็แค่ได้ได้ชมนิดนึง
ก็มีความรู้สึกภูมิใจมากค่ะที่ได้เห็นได้ชมบารมี
เสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านนาคูในครั้งนั้น
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงวางรากฐานสำคัญ
ทั้งต่อการพัฒนาพื้นที่ให้เจริญก้าวหน้า
เพื่อให้ชาวบ้านหลุดพ้นจากความยากจน
แต่การย่างพระบาทโดยมิหวั่นเกรงอันตราย
เสมือนน้ำทิพย์ที่หยาดรินในใจของคนในพื้นที่

แม้จะมีความพยายามชักจูงจากรัฐธิคอมมิวนิสต์
แต่แนวทางที่ทรงวางไว้ได้กลายเป็นสะพานที่ทอดข้าม
นำพาทุกคนไปสู่ความสงบร่มเย็นได้ในที่สุด
อันนี้มีความซาบซึ้งมากที่ในหลวงเสด็จมา
สิ่งที่เราได้นะคะ คนนาคูเขาวงของเราเนี่ย
สิ่งที่เราได้ก็คือเราได้ความเจริญ
ได้ถนนหนทาง ได้ น้ำเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิต
และที่สำคัญที่สุดแถวนี้มันเป็นพื้นที่สีแดง
สมัยก่อนมีคอมมิวนิสต์เยอะ นะ
มีระเบิดลงทุกวันปืนทุกวันพอมีการสร้างถนนหนทางขึ้น
ปรากฏว่า ก็หายไปโดยที่

ค่อยๆหายไปเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้ไม่มีคอมมิวนิสต์แล้วค่ะ
พระองค์ท่านไม่ได้ต่อสู้กับ กับใคร
ไม่ได้ต่อสู้กับชาวบ้าน ไม่ได้ต่อสู้กับผอค.
พระองค์ท่าน มาเพื่อที่จะมา ต่อสู้กับความยากจนมากกว่าในในความคิดของ ของดิฉันนะคะ
เพราะว่าพระองค์ท่านมาเนี่ยเรามีถนน

มีคลองส่งน้ำ
แล้วก็มีไฟฟ้าใช้

เป็น ผู้นำองค์กร เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ท่านก็มีแนวทางในการที่จะ เอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับ องค์การบริหารส่วนจังหวัด
ซึ่งจะปรับใช้เป็นกระบวนการเป็นกระบวนทัศน์
องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนึ่งต้องสร้างภูมิคุ้มกัน
ต้องมีความรู้ มีคุณธรรมในการที่จะปรับใช้ กับพี่น้องประชาชน
เป็นการร่วมมือร่วมใจทั้งสองฝ่าย
สิ่งที่ก่อให้เกิด ก็จะบรรลุวัตถุประสงค์ตามความต้องการของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย